อะไรอะเนี่ย ต้นไม้เพิ่งรดน้ำไปวันก่อน เหี่ยวละ ย่า ย่าก็ตาย
ตายแล้วพระอาทิตย์ก็ดวงโตโตแบบนี้จะอยู่ยังไงอุ้ยบ้านคุณเป็นไหมเนี่ย
เหมือนบ้านดิฉันไหมเนี่ย บ้านดิฉันพระอาทิตย์ไม่ดวงใหญ่ขนาดนี้
คุณยังอยู่บนโลกอยู่ไหม ดิฉันยังอยู่บนโลกโลกใบนี้ที่มันมีแต่
ฤดูร้อนอย่างเดียวเลย อันนี้มันแดดหรือมันไฟไหม้เนี่ยคุณ
มันโอ้โหร้อนอะไรขนาดนั้น มันเข้าใกล้ประเทศไทยตอนนี้
มันเข้าใกล้เส้นศูนย์สูตรภัยแรงก็มาภัยร้อนก็มา
พื้นที่ไฟป่าพวกคุณสองคนต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้
เดี๋ยวจะเกิดพายุฤดูร้อนจะออกจากบ้านเลยต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ
โอเคครับ ค่ะเดี๋ยวเราเตือนภัยกันเนอะค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากับดิฉันสุภานีนะคะ
ช่วงนี้ประเทศไทยอากาศร้อนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้ในช่วงของปลายปลายสัปดาห์
ตรวจสอบกันหน่อยดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปดูคุณผู้ชมต้องเตือนกันด้วยเช้านี้เพราะว่า
มีการตรวจสอบดัชนีคุณภาพของอากาศเช้านี้น่าเป็นห่วงหลายพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยอย่างที่เชียงใหม่ตอนนี้
ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะคะส่วนกรุงเทพมหานครนั้นตอนนี้อันดับติดอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก
ไล่ๆกันขึ้นขึ้นลงๆอยู่ระหว่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่จะไปเชียงใหม่หรืออยู่เชียงใหม่ก็ต้องดูแลป้องกันเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
ตรวจสอบคุณภาพอากาศกันแล้วตรวจสอบเรื่องของอุณหภูมิกันต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ปัจจัยสำคัญหลักๆก็ยังคงมีอยู่นั่นก็คือเรื่องของความกดอากาศต่ำที่ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงตอนบนนะคะ
รวมกับว่าตอนนี้เนี่ยมีลมใต้คือลมที่พัดขึ้นมาจากทางทิศใต้แล้วก็ลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นไปบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานรวมถึงภาคเหนือด้วยทำให้พื้นที่ดังกล่าวนี้นะคะเกิดฝนฟ้าคะนองได้หรือบางพื้นที่ก็เกิดลูกเห็บตกได้เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนแล้วก็ต้องเตือนกันล่วงหน้าถึงช่วงวันที่สิบสี่ถึงสิบแปดมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะเพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากทางประเทศจีนเนี่ยค่ะแผ่ลงมาปกคลุม
ประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงตอนบนคือภาคเหนือภาคอีสานตอนบนพอมาเจอกับทางลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้มาปะทะกันแบบนี้กลายเป็นพายุฤดูร้อนสิ่งที่ตามมาค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือฝนฟ้าคะนองลมพัดแรงรวมไปถึงอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่อย่างที่บอกไปด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันอันตรายถ้าหาก
ว่าอยู่ในบ้านก็ขอให้ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการอยู่พื้นที่โล่งแจ้งนะคะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเองก็ต้องระมัดระวังความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรกันด้วยแล้วมันเกิดแบบนี้เพราะปัจจัยอะไรนั่นก็คือเกิดจากพายุฤดูร้อนมันเป็นพายุที่เกิดจากอากาศที่มันปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะเมื่ออากาศหนาวมาเจอกับอากาศร้อนอย่างฉับพลันทันด่วนมันก็จะทำให้เกิดพายุขึ้นมาแบบนี้
จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูฝนแต่ว่าจะเป็นการเกิดในช่วงเวลาสั้นๆประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะแล้วก็จะคลี่คลายไปแบบเดิมส่วนสภาพอากาศทั้งวันวันนี้โดยภาพรวมแล้วจะร้อนแตะไปถึงสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะท่านใดจะออกจากบ้านก็อย่าลืมระมัดระวังตัวเองดูแลปกป้องดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะนี่ค่ะดูแล้วนะคะช่วงบ่ายหลายๆพื้นที่กรุงเทพมหานครสามสิบเจ็ดองศาภาคอีสานก็ร้อนถึงสี่สิบองศา
เพราะฉะนั้นไปหลบแดดหน่อยนะคะเดี๋ยวบ่ายนี้เย็นนี้